แก่นเมื่อค่ำวานนี้ถือว่าเป็นเหตุระทึกเลยอะค่ะ
คนก็ยังอยู่กันในห้างกันเต็มไปหมดเลยปรากฏว่า

คนเห็นทั้งคนในร้านทั้งคนนอกร้านแตกตื่นวิ่งหนีตายกันอลละหมานเลยนะคะ
แล้วคนร้ายสามารถใช้เวลาแค่ยี่สิบวินาที
โกยทองรูปภัณฑ์ไปถึงสิบเอ็ดเส้นน้ำหนักรวมก็สามสิบสามบาทเลยอะค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะจับภาพในร้านทองเกียรติ
ซึ่งเป็นช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งของเมื่อวาน

เสื้อผ้านี่คือปกปิดมิดชิดเลยนะ

ชูปืนขึ้นฟ้าก่อนเดินเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ
คือตอนแรกแค่ชูปืนขู่ยังไม่ได้ยิง

เพราะว่ากำลังให้บริการลูกค้ารายอื่นอยู่ก็ไม่ได้สังเกต

ทุกคนตกตกใจเนี่ยค่ะหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
จากนั้นคนร้ายกระโดดข้ามเคาน์เตอร์ไปเลย

คว้าไปได้ทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นแล้วก็หนีออกไป
ด้านหน้าห้างค่ะมุ่งหน้าไปทางศาลหลักเมืองขอนแก่น
เขาใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่ยี่สิบวินาทีเร็วมากนะคะ
วาดทองไปได้สิบเอ็ดเส้นเส้นละประมาณสามบาท
รวมแล้วก็หนัก สามสิบสาม บาท
แต่เหตุการณ์นี้ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ

เขาก็ไปเก็บหลักฐานสอบถามพยานในที่เกิดเหตุ
ก็พบปลอกกระสุนตกอยู่หน้าร้านหนึ่งปลอก
พบทองหนึ่งเส้นน้ำหนักสามบาท
ที่คนร้ายเนี่ยทำหล่นเอาไว้ที่ลานข้าวเหนียว
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานจะได้แกะลายนิ้วมือได้นะคะ
ต่อมาช่วงห้าทุ่มหลังเกิดเหตุประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ
ตำรวจไปคุมตัวชายผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งได้ที่ตลาดโต้รุ่งร่วมจิต
สันติยุติธรรมในเมืองขอนแก่น
และนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรเมืองขอนแก่นนะคะ
โดยเฉพาะรองเท้าที่มีลักษณะคล้ายกับคนร้ายที่เข้าไปก่อเหตุค่ะ
พลตำรวจตรีนพเก้าสมนัทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
เบื้องต้นคือยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าตัวผู้ต้องสงสัยที่คุมตัวมาสอบสวนเนี่ย

แต่จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องสงสัยเนี่ยเคยมีประวัติก่อเหตุชิงทรัพย์และเสพยาเสพติดมาก่อน
เจ้าหน้าที่ก็เลยสอบปากคำอย่างละเอียดก่อนนำตัวไปค้นบ้านหาของกลางและหาหลักฐานนะคะ
ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่า ผู้ต้องสงสัยเป็นชายหนึ่งรายที่ตำรวจควบคุมตัวได้ตอนนี้
ยังอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่นะคะ แล้วก็จะเร่งสืบสวนหาตัวคนร้ายจากกลุ่มพนักงานในห้างที่ลาออกไป
รวมถึงกลุ่มคนที่เข้ามาก่อสร้างในห้างด้วยค่ะ ปืนที่คนร้ายนำมาก่อเหตุเนี่ย
เขาว่าน่าจะเป็นปืนขนาดเก้ามมแต่ว่าใช้กระสุนลูกแบล็งเพราะว่า
ปลอกกระสุนที่ตกในที่เกิดเหตุหนึ่งหัวเนี่ยมันเป็นกระสุนลูกแบล็งซึ่งกระสุนชนิดนี้มันจะเสียงดังมาก
ขายกันตามร้านบีบีกันนะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่เนี่ยเก็บไปแล้วนะคะ
เพื่อไปตรวจพิสูจน์ ด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรขอนแก่นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะลง
ส่วนเรื่องของทองรูปภัณฑ์ที่คนร้ายได้ไปเป็นสร้อยคอทองคำหนัก
ละสามบาทสิบเอ็ดเส้นมูลค่าเกือบหนึ่งล้านบาทแล้วก็ตกเอาไว้ที่
ให้กับคนที่สามารถแจ้งเบาะแสคนร้ายจนนำไปสู่การจับกุมได้เนี่ย
บาทนะคะ ประชาชนคนไหนค่ะ
พบเบาะแสของคนร้าย หรือพอจะรู้รายละเอียดอะไรเนี่ยนะคะ แจ้งได้ค่ะที่เบอร์โทรสภ.เมืองขอนแก่นเลยนะคะ
เบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้วค่ะ ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก สอง
ศูนย์สี่สาม สองสองหก ห้าห้าเจ็ด และ ศูนย์แปดเก้า หกสองศูนย์ เจ็ดเจ็ดสามเก้า
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ